ไปดูสีสันช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแบบนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
นักดำน้ำชาวเกาหลีใต้ค่ะ เขาได้ใส่ชุดซานตาคลอส
เพื่อจะเราลงไปดำน้ำให้อาหารปลา ดึงดูดประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแบบนี้ละค่ะ
ทางตอนเหนือของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
ก็ได้สวมใส่ชุดซันตาคลอสสีแดงแบบเต็มยศเลยค่ะ
ลงไปให้อาหารแหวกว่ายกับปลาแล้วก็สัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์
ในตู้จัดแสดงต้อนรับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส
และวันขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะคะ
นอกจากนี้แล้วทางพิพิธภัณฑ์ก็ยังได้จัดการแสดงใต้น้ำสุดตระการตา
จากนักดำน้ำแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงใต้น้ำจากรัสเซียสองคนร่วมกัน
แสดงลีลาท่าทางประกอบเพลงอย่างสวยงาม
สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ด้านพนักงานหญิงของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ก็เปิดเผยนะครับ
เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น

ที่มาเยี่ยมชมด้วย ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้จะมีไปถึงช่วงสิ้นปีนี้นะครับ แหม